กลับมาสนุกสนานกับศึกสุดที่รัก รวมศึกรักหวานมันหากันต่อ
ใจและคำถามสถานการณ์ที่ต้องตกตะลึงกันมาแล้ว
คู่รักทุกคู่ก็จะต้องเข้าสู่เกมการแข่งขันอันดุเดือดในช่วงของศึกหวานมันฉันคือเธอ
กับการสลับหน้าที่ของสามีภรรยา
ในภารกิจต่างๆที่จำลองมาจากชีวิตจริงๆ
ซึ่งในช่วงแรกนั้นจะต้องเป็นภารกิจของฝ่ายสาวๆ
ที่จะต้องมารับหน้าที่แมนของฝ่ายชาย
ไม่ว่าจะเป็นงานช่างไม้ งานไขน็อต งานเปลี่ยนล้อรถ
โอ้โห แมนซะไม่มี
แล้วที่สำคัญทางฝ่ายคุณสามีก็พลอยหลุนตัวโก่งไปด้วย
ไปดูลีลาการเทรนและเชียร์ของคุณผู้ชายกันหน่อยครับ

มั่นใจในตัวภรรยาของเราขนาดไหนครับคุณต๊อกครับ
มั่นใจมากครับผม เป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วครับ ฉับไวครับผม มั่นใจมาก รวดเร็ว แข็งแรง
ใช่ครับ โอ้โหวิดพื้น นิดหน่อยฮะเฮ้ย พอพอพอเดี๋ยวหมดแรง นี่นี่โอ้โห เฮ้ยช่วยสิช่วย ช่วยพอแล้ว
มีเลียตะปูไหมฮะ อมไว้ มีอมฮะ

มันจะ ตอก ได้ง่ายขึ้น ทำให้มันลื่นขึ้น
แล้วเวลาช่างปูนเนี่ยเวลาเขาจะฉาบเขาก็อมปูน

แตกไปอีกลูกแล้วครับคุณอ้อยเก่งจ
ริงๆ

ไม่รู้ว่าเพราะแรงเชียร์หรือแรงแค้นจากคุณอาร์ตกันแน่

ดันไม้ขึ้นมาหน่อยอ่าดันไม้
อ่าอ่าอ่านี่ครับโอ้โหเซ็กซี่ขนาดไหนครับเป็นไงครับเห็นแล้ว ผ่านไปแล้วหนึ่งด่าน น้ำในหูนี่ไม่เท่า
หนึ่งนาทีสี่สิบแปดวินาทีนะครับหนึ่งนาที
แล้วจะทันไหมเนี่ยกับเวลาแค่สองนาทีสิบสามวินาที

เวลาไม่ได้ทำเนี่ยเก่งจริงๆนะคุณสามี
ทีนี้ก็ถึงเวลาของคุณภรรยาที่ต้องโชว์ฝีมือกันแล้ว
เราลองไปย้อนดูว่าแต่ละคนจะเด็ดจะห้าวจะอลหม่านขนาดไหน
ไปดูลีลาของสาวกันเลย
สิ ให้มัน ออกดิหมุนทางนี้เออย กยกยกทางนี้เออยกทางนี้เออไม่ต้อง
ยกอย่างนี้แค่นี้ แค่นี้ยกกลับขึ้นอย่างนี้ ยังไงนะ

ตอนนี้ต่างฝ่ายก็เริ่มใช้มือกันแทนแล้วล่ะครับ

ดเวลา เอ้าสาม สามสิบ
วินาทียังเหลืออยู่ เออสี่

ออกแล้ว

หมดเวลา หมดแล้ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โดนนี้
ด้านฝ่ายชายก็คอยเอาใจช่วยกันเต็มที่
ใช้ถอดถอดกุญแจถอดกุญแจอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงหมดแล้ว หมุนหมุน

แม่ไม่ทันใจภรรยาเอาซะเลยนะครับคุณเล็ก
ดี
เร็ว เร็ว โอ้ ย โอ้เหนื่อยอะเหนื่อย โอ้ สิบ
แปด เจ็ด หกมันไม่ไป
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมด

แม่แค่เริ่มก็ลำบากแล้วล่ะครับ
จะไหวไหมครับเนี่ยคุณยูริ
เอ้าสู้ๆครับ

ไม่เสียแรงที่โดนใช้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆ

สงสัยที่บ้านคุณบอลน่าจะชวนออกกำลังในร่มกันบ่อยแน่
แน่ แน่แน่ อายุสู้
แรงดีไม่มีตกจริงครับ
ต้องยกนิ้วให้คุณภรรยาทุกท่านเลยว่าสุดยอดจริงๆ
ไหนใครบอกว่าผู้หญิงต้องนุ่มนิ่มแรงน้อย
ศึกสุดที่รักขอเถียงใจขาด
แบบนี้คุณสามีอยู่ในโอวาททุกคนแน่นอน
จริงไหมล่ะครับ ดูลีลาของฝั่งภรรยากันไปแล้ว
ช่วงหน้าไปดูลีลาของฝั่งคุณคุณสามีกันบ้าง
แม่ใส่ผ้ากันเปื้อนผูกโบน่ารักคิกคุกันขนาดนี้
ลีลาการทำงานบ้านแบบผู้หญิงผู้หญิงจะน่ารักขนาดไหน